เจ้าหนี้บุกวงไพ่
ตืบสาวเบี้ยวค่าแชร์

เท้าเนี่ยทาบมาบนนี้แหละ ใช่

ทำไมมีตังค์เล่นไพ่ทำไมไม่มีตังค์คืนหนี้

แล้วถ้าอยากได้อยากได้ทำยังไงเดี๋ยวบอก เออเออเออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูนะ
ข่าวนี้เดี๋ยวค่อยดูดูข่าวนี้ก่อน
รถเก๋งรถเก๋งคันเล็กชนฟอร์จูเนอร์ นะครับ ครับ

แล้วคันเล็กน่ะพยายามหนี
หนีทั้งทั้งยางแตกอย่างนั้นน่ะ

จอดอยู่นี่เลยครับ จอดอยู่นี่เลย ไม่ไม่ไม่ เอา โอ้ย ขอ

ใช่ครับเฮ้ยมันหนีครับ
นี่ชนเขาแล้วชนเขาอย่างแรงเลย
แล้วปรากฏว่าโอ้โหพยายามจะไปให้ได้

เอามาโพสต์ไว้หลังจากรถฟอร์จูเนอร์สีขาว

มิซูบิชิมิราชทะเบียนอุดรธานี
ชนจนเสียหายแล้วหนีเหตุเกิดหน้าโรงเรียนเทศบาลห้า
เขตเทศบาลเมืองอุดรธานีสี่ทุ่มยี่สิบธันวาคม
ที่ผ่านมาครับนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปพบกับนายอนุชา
งามอุรุเลิศอายุห้าสิบสองปี
เป็นชาวอำเภอกุมภาวะปีครับแล้วก็เป็นเจ้าของรถฟอร์จูเนอร์
เล่าบอกว่า วันเกิดเหตุขับ
รถเข้าตัวเมืองอุดรธานีนะครับไปกับเมียไปกับลูกสาว
ขณะจอดรถส่งลูกสาวทำธุระ
ที่หน้าโรงเรียนเทศบาลห้าศรีหรักษ์วิทยา
ถนนธรรมเจดีเนี่ยจู่รถเก๋งคู่กรณี
ประตูรถฝั่งคนขับ ทำให้ซุ้มล้อด้านขวา
สเกิร์ตแตกโอ้โหตอนนั้นตกใจมากเลยนะ
เนี่ยครับโอ้เนี่ยครับโอ้โห ชนสเกิร์ตฉีกเลยอะ

พยายามเรียกคนขับรถเก่งลงมาลงมาแต่เขาขับหนีครับ
ทั้งที่ยางล้อหน้าฝั่งขวาแตกนะ
แจ้งตำรวจสพเมืองอุดรธานีครับให้สกัดจับ
หลังจากนั้นประมาณชั่วโมงหนึ่งตามไปจนเจอรถเก่งที่หมู่บ้านหลังหนึ่งนะฮะ
หมู่บ้านอิสลาสองเทศบาลเมืองหนองสำโรงโดยมีลูกสาวของคนที่ขับรถชนเขา
บอกว่าอ๋อพ่อหนูเองพ่อหนูเป็นคนขับตอนนี้อยู่โรงพยาบาลนะ
รักษาตัวอยู่โรงพยาบาลเพราะได้รับบาดเจ็บไม่สามารถที่จะให้ข้อมูลได้
เดี๋ยวเธอนี่แหละจะไปโรงพักไปเจรจากัน
แต่ผู้เสียหายข้องใจการทำงานของตำรวจครับเนื่องจากคืนเกิดเหตุ
ยังไม่พบตัวคนขับรถเก๋ง คาดว่าจะเมาด้วย จะเมา
ไม่มีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ด้วย จึงกลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
แม้ว่ารถจะมีประกันภัยก็ตามแต่อยากให้ นะฮะเหตุการณ์นี้ ไม่ไม่ไม่ถูกมองข้าม
ไม่ให้มันผ่านไปเพราะถือเป็นพฤติกรรมที่อันตราย

ล่าสุดเอ้ายี่สิบสามธันวาวันไหนอะพรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก่อนวันหยุด
ก่อนวันหยุดเขานัดกันเจรจากันอีกครั้งหนึ่งครับเนี่ยฮะ
ขับที่ผมบอกไถมาเนี่ยก็เพราะแบบนี้ไง โอ้โห